ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีน ความรัก คนโสดอย่าเพิ่งลงเอยกับใครเป็นอันขาด
เพราะจะมีแต่ปัญหาตามมาขอให้พ้นเดือนตุลาคมไปก่อน
ส่วนคนมีคู่มีเรื่องวิวาทบาดหมางแตกแยก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาการเงินในบ้านจะเป็นสาเหตุสำคัญ
สุขภาพระวังอาการเครียดจะทำให้หงุดหงิดง่าย
ทะเลาะวิวาสกับคนใกล้ชิดถึงขนาดใช้กำลังทำให้บาดเจ็บ
ระวังจะเกิดอุบัติเหตุทำให้เท้าได้รับบาดเจ็บ
เช่น เดินสะดุด เดินเตะของแหลมคม
การเงินเริ่มเข้าสู่ระยะที่มีรายจ่ายต่อเนื่อง
ต้องเอาเงินที่เก็บออมออกมาจุนเจือสภาพคล่อง
รายจ่ายเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับบริวารบุตรหลานหรือคู่ครอง
การงานระยะนี้ตลอดจนถึงสิ้นเดือนนี้
จะเกิดความรู้สึกท้อใจหงุดหงิดเบื่อหน่าย
ระยะนี้ไม่ควรมอบหมายงานหรือฝากงานไว้กับผู้ใด
ปัญหาจะตามมา ศัตรูคู่แข่งจะก่อปัญหายุ่งยาก ดูดวงแบบรายปักษ์กับอาจารย์อัมพร สำนักโหรอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช โฮโรสโคป